คุณผู้ชมคะที่ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าเขตสะพานสูงนะคะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเที่ยงคืนวันที่สามสิบรถสายตรวจที่เป็นรถกระบะของตำรวจค่ะ
ตราโล่อะค่ะเขาก็จอดข้างทางแล้วก็เปิดไฟวาบของตำรวจอยู่
อยู่อยู่มีรถเก่งคันหนึ่งพุ่งมาจากไหนไม่รู้แต่ชนเข้ากับรถกระบะตำรวจเต็มแรงนะคะ
กระทั่งคนขับเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็รุนแรงมากนะคะ
เป็นรถตำรวจสายตรวจสอนอบางชันค่ะจอดกระบะสี่ประตู
เปิดไฟวาบอยู่แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นเนี่ยค่ะ
พุ่งมาเร็วมากแล้วก็ชนกวาดไปหมดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนวันที่ สามสิบ ตุลาคม หน้าร้านขายไอศกรีม
ชื่อร้านความสุขที่ไม่มีวันละลายค่ะโดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็ทำให้รถกระบะสี่ประตูของสนบางชันหมายเลขทะเบียน หกกจหกสองหนึ่งหก
ชนอาจติดกับเสาไฟฟ้าพังยับเยินทั้งคันคนที่ขับรถเก่งก็คือ
นายชัยพลอุบลนุษย์อายุ สี่สิบสอง ปี กระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ
มีร่องรอยความเสียหายอยู่ที่หน้าร้านทั้งป้ายร้านเสาไฟ ถังขยะ
ก็มีเครื่องเส้นไหว้ไปวางเอาไว้ที่จุดเกิดเหตุด้วย
เพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตนะคะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบนะคะได้ข้อมูลมาว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ตำรวจสายตรวจสอนอบางชันสองนายออกตรวจในพื้นที่
แล้วก็จอดรถกระบะอยู่ริมถนนของช่องทางคู่ขนานถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้า
นายชัยพลผู้เสียชีวิตขับรถเก่งมาด้วยความเร็วค่ะ
แล้วก็เสียหลักนะคะ ชนเกาะกลางถนนทีเนี้ย ข้ามมาค่ะข้ามมาช่องทางคู่ขนาน
ก็เลยมาพุ่งชนท้ายรถตำรวจแบบเต็มเลยนะคะ
พนักงานร้านขายไอศครีมบอกว่าหลังจากปิดร้านกลับที่พักไปแล้ว
มีคนโทรศัพท์ไปบอกนะคะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ร้าน
ก็เลยรีบออกไปดูโอ้โหแล้วภาพที่เห็นคือ
รถเก๋งเนี่ยนะคะสภาพคือพังยับค่ะ
คนขับรถก็เสียชีวิตขาดที่
เราพักที่ไหนได้ยินเสียงหรือเปล่า
ไม่ได้ยินหรอกหนูอยู่คนละที่กันเนี่ย
ตอนไปห่างกันเยอะมาก ไม่ได้ยินอะไรเลย
วันนั้นตอนชนเขาโทรมาประมาณเที่ยงคืน
อ๋อแล้วเราก็ออกมาเลย เห็นอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย ใช่ค่ะ

พังยับเลยไปครึ่งหนึ่งรถเก๋ง

ตำรวจสนบางชันสองนายที่อยู่ในรถตอนเกิดเหตุ
แต่ว่ายังติดต่อไม่ได้ค่ะ
เบื้องต้นรู้มาว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ระหว่างการสอบสวนก่อนที่จะสรุปเหตุ
การที่เกิดขึ้นอีกครั้งนี่ค่ะสภาพรถ นะคะ